ถ้าเกิดว่าเป็นตำรวจทำซะเองก็ต้องโดนเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าตรงที่รถมอเตอร์ไซค์ตำรวจจอดมันคืออะไรคุณสืบสกุล

ใช่ค่ะอยู่บนทางม้าลายพอดีเด๊ะแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งตำรวจสายตรวจสองนายเนี่ยเขาจอดมอเตอร์ไซค์ตำรวจเนี่ยบนทางม้าลายตอนที่ติดไฟแดงพอดีเลย
ทีนี้ภาพนี้ค่ะใน เฟซบุ๊ก ขอนแก่นมีด่านมีงานมีข่าวสารบอกด้วยเนี่ย
เขาก็เอามาโพสต์แล้วคนเนี่ยนะไปคอมเมนต์เพียบเลย
เคสของหมอกระต่ายนี่เรารายงานข่าวกันมายังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ
แล้วพอมาเจอกรณีแบบนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งพอภาพนี้โพสต์ออกไป สะเทือนทั้งโรงพักเมืองขอนแก่นเลยจริงๆ
ไม่ปล่อยผ่านแน่นอนก็ต้องมีการตรวจสอบข้อได้จริง
ผู้กำกับบอกด้วยว่าต่อให้เป็นตำรวจทำผิดซะเองก็ต้องโดนเหมือนกัน
ก็โดนทั้งสองนายเลยค่ะจับปรับสองนายเนี่ยนะคะห้าร้อยบาท
ข้อหาก็คือจอดรถในทางข้ามหรือว่าระยะสามเมตรจากทางข้าม
แล้วก็โพสต์ข้อความนี่เห็นไหมตอนที่ตำรวจจ่ายค่าปรับ
บอกว่าฝ่าฝืนกฎจราจรถูกปรับจริงแม้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่เว้น
แล้วก็ท่านผู้กำกับเนี่ยนะคะก็มีการเรียกตำรวจทั้งสองนายเนี่ยนะ
มาพบ กล่าวตักเตือนห้ามไม่ให้กระทำผิดกฎจราจร
เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายเนี่ยจะต้องประพฤติให้เป็นแบบอย่างแก่ประชาชนนะคะ
นะครับเพราะว่าเป็นกฎหมายตามพรบจราจรเลยนะ
ห้ามจอดตรงนี้นะครับเพราะว่าจะเป็นสิ่งที่ไปกีดขวางทางเดินข้ามของประชาชนด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรามาดูทางม้าลายที่มีความแปลกกันหน่อย
แต่ว่าโซเชียลเสียงแตกเหมือนกันนะว่าจะควรทำทางม้าลายแบบนี้
หรือไม่ควรดีเป็นทางม้าลายแบบสามมิติคุณ ใช่ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นเนินเนินนะ นึกว่ามันนูนขึ้นมาจากถนนใช่ไหม
จริงมันเป็นทางเรียบเป็นภาพหลอกตา ใช่ฮะ
ถ้าดูมุมนี้ก็ยังดูเป็นทางเรียบนะแต่ถ้าดูจากมุมแรกที่เราให้คุณผู้ชมดูนะ
นึกว่าเป็นแท่งปูนอะไรมันนูนออกมาแล้วทาสีหรือเปล่า
แล้วจะขับขี่กันได้ยังไงนะฮะ
นี้เขาบอกว่าเป็นงานศิลปะคุณ
ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยมีทางม้าลายสามมิติสีชมพูแบบนี้
มองไปเหมือนกับมีเครื่องกีดขวางอยู่เลยแต่บางมุมเนี่ยก็เหมือนเป็นพื้นธรรมดา
แล้วก็มีลายสีขาวสียำพูอะไรแบบนี้เท่านั้นเองนะครับ
เขาบอกว่าเป็นทางม้าลายที่เป็นงานศิลปะ
ผู้ใช้ทางม้าลายตรงนี้บางคนชอบ
เพราะว่าดูสีสันสวยงามดีเห็นชัดเจนดี
รูปลักษณ์แปลกตาสะดุดตาแต่บางคนไม่ชอบ
บางคนบอกว่าตกใจหมดเลยนึกว่ามันนูนเป็นแท่งปูนออกมา

มีการจำกัดความเร็วในการใช้ถนนตรงนี้อยู่แล้ว

เป็นผลงานของนิสิตคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งนะครับ
ทางม้าลายสามมิติที่สมาคมนิสิตเก่า
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาร่วมกับสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬา
จัดทำขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะ
จุดนี้เป็นจุดแรกในจำนวนเจ็ดจุดนะฮะ
ที่กำหนดทำทางม้าลายแบบสามมิติแบบศิลปะแบบนี้นะคุณนะ

นี่คุณสืบสกุลเมื่อเช้าดิฉันถามรุ่นน้องเลย
อย่างจุดที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนี้มันเป็นทางเชื่อม
จามจุรีเก้ากับสนามกีฬาจุฬา
แต่จริงแล้วฝั่งของคณะบัญชีเชื่อมไปจามสแควร์ก็มีเหมือนกัน
นี่ไปถามรุ่นน้องเขาบอกว่านิสิตยังช่วยกันทาสีอยู่เลย เออแต่มุมนี้แปลกดีมุมนี้เหมือนสามมิติจริงๆนะฮะ แต่รถถ้าไม่คุ้น ค่ะ